คุณผู้ชมครับเรายังตามกันต่อกับเรื่องของการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะฮะ
ล่าสุดมันก็มีบ่อแสออกมาเรื่อย
แล้วชาวบ้านสองคนยอมออกมาพูดข้อมูลหลังจากที่ก่อนหน้านี้บอกว่าไม่อยากพูด

แต่ล่าสุดบอกแล้วบอกอะไรเดี๋ยวฟังกันนะ
รวมทั้งนารินเองซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่หลายวันเนี่ยล่าสุดมีการไปบนบานสารเก่า
ถ้าผมทำนะขอให้ผมตายในสามวันเจ็ดวัน ถูกต้องฮะแล้วเมื่อวานเนี่ยที่เราจำกันได้นำเสนอข่าวไปตำรวจ เอางั้นเลย
แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหามาห้าคนคุณผู้ชม
เอาไปดำเนินคดีห้าคนนี้มีใครบ้าง
ผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจเข้าไปจับกลุ่มตรวจค้นเรื่องของยาเสพติดมีห้าคน
คนแรกชื่อว่านายบุญทันเชื้อตามพระอายุห้าสิบสองปี
ถูกจับข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทห้าคือกัญชาไว้ในครอบครอง
อายุสามสิบแปดปีอันนี้ถูกจับนะข้อหาเสพยาบ้าแล้วก็มีปืนไว้ในครอบครอง
คนที่สามนายสำนักแรกชื่นอายุสามสิบเจ็ดปีถูกจับข้อหาครอบครอง
และเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งก็คือยาบ้า
คนที่สี่นะชื่อว่านายมรายพรศรีพยอมหรือว่าพ่อเปรมอายุสี่สิบสี่ปี
ถูกจับข้อหาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนก็คือมีปืนแก๊ปไว้ในครอบครองนะฮะ
ระหว่างนำตัวผู้ต้องหาสี่คนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารทุกคนนั้นหน้าตามเรียบเฉย
ไม่พูดไม่จาไม่ตอบนักข่าวไม่ตอบคำถามนักข่าวใดทั้งสิ้น
ส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนคือนายร่วมคิดบุตรโคตรอายุหกสิบสามปี
คนนี้ถูกจับข้อหาเสพยาบ้าตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารด้วยเช่นเดียวกัน
ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นข่าวคึกโคมก่อนหน้านี้คือนารินเชื้อคมตา
กับภรรยาก็คือนางชะนาภาเชื้อคมตาหรือว่าเจ๊หมีเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยนะมีการเดินทางไปกราบไหว้สักการะสารเจ้าแม่สองพี่น้องนะฮะนักข่าวก็ตามไป
มาไหว้พอสามีมีการได้ประกันตัวออกมาจากศาลออกมาจากเรือนจำ
ก็พานารินออกมาไหว้ขอพรเจ้าแม่กันไปนะครับ
ซึ่งพอไหว้เสร็จปุ๊บเนี่ยนารินเนี่ยมีการพูดกับนักข่าวด้วย
ใช่นะฮะเขาบอกว่าไงรู้ไหม
เขาบอกว่าอยากจะขอสาบานกับเจ้าแม่สองนางพี่น้อง
ซึ่งเป็นเจ้าแม่ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วคนในพื้นที่เนี่ย
เคารพบูชามากโดยเฉพาะคนมุกดาหารแล้วก็สองฝั่งโขงนะคะ
นารินพูดแบบนี้ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจว่า
ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำนะนารินบอกแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมบอกว่าถ้าตัวเขาทำจริงนะขอให้ตายภายในวันพรุ่งนี้
หรือภายในสามวันเจ็ดวันเลยทีเดียวนะเอากันแบบนี้เลยนะคะ นายนรินทร์เสือคมตา มาขอสาบาน
พี่น้อง ว่า ผมนายนารินทร์ชคมตา ไม่ได้เอ็ดเรื่องคดีของ น้องชมพู่กับน้อง ถ้าผมเอ็ดเห็นค่อยเอ็ดนี่ให้ค่อยตายใน สามมื้อหรือเจ็ดมื้อ ครับผมนะยืนยันเลยครับถ้าเห็นผมเอ็ดอีหลีนี่ให้ผมตายเลยครับ โหกล้าสาบานเลยนะ ใช่
นารินคนนี้เมื่อสักครู่ที่เราดูดเสียงไปนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในสองสถานะ
สถานะหนึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีกระทำชำราวน้องผู้หญิงห้าขวบอีกคนหนึ่ง
ซึ่งไม่ใช่น้องชมพู่นะคะแต่อีกหมวกหนึ่งอีกอีกบทบาทหนึ่งเนี่ย
คือเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่ ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยเขาสาบานในสองคดีเลยนะ
ใช่ ทั้งน้องชมพู่กับอีกคนหนึ่งถ้าเขาเป็นคนทำทั้งสองคดี
ขอให้ตายในสามวันเจ็ดวัน อืมทีนี้หลังจากที่ทำการแก้บนแล้วก็สาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจ้าแม่สองพี่น้องเสร็จแล้วเนี่ยนะคะนารินกับเจ๊หมีภรรยาเนี่ยก็เอาละ
บริเวณนี่แหละค่ะบริเวณสารวัฒน์เนี่ยนะคะ โดยรวมแล้วคุณผู้ชม
นี่ค่ะนี่นะ โนโนผ่านไปแล้ว ไม่ได้ใบ้เลขอะไรใช่ไหม อ๋อ
ทีนี้ทั้งคู่ออกมาค่อนข้างดีนะคะสุดท้ายยกมือไหว้ท่วมหัวเลย
บอกว่าขอให้ประสบความสำเร็จตามที่คำทำนายไทยทักไว้นะคะ
หลังจากที่ถ้าเกิดว่าเสร็จสิ้นเรื่องของคดีความแล้วเนี่ย
หากว่าสารยกฟ้องหรืออายการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยนะคะ
นารินคนนี้เขาบอกว่าตั้งใจจะบวชเป็นเวลาเจ็ดวัน
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
แล้วก็เพื่อเป็นมงคลกับชีวิตของเขาด้วยนะ คุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะทีมข่าวที่เกาะติดอยู่ในพื้นที่เนี่ย
ไปเจอชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งมีการยอมพูดข้อมูลที่เป็นข้อมูลสำคัญ
ชาวบ้านคนนี้ชื่อว่ายายอมยายอมเนี่ยอยู่บ้านใกล้กันกับบ้านของชมพู่ห่างกันสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ยายยอมเนี่ยบอกว่าตนเองเนี่ยมีเบาะแสใหม่อยากจะบอกเหลือเกิน
นักข่าวมาฟังหน่อยวันที่ชมพู่หายไปเนี่ย
ป้าเองเนี่ยเป็นคนแรกเลยนะที่รู้ข่าวถ้าไม่นับแก๊งจำปาคือเด็กที่เล่นอยู่ใต้ต้นจำปานะ
ป้าเองเนี่ยเป็นคนแรกแรกที่รู้ข่าวเห็นสดิ้งเดินผ่านมาหลายรอบตะโกนถามสดิ้ง
หาอะไรอยู่ลูกสดิ้งก็ตอบมาโอ๊ยหาชมพู่อยู่ป้าชมพู่หายออกไปจากบ้าน
อ่าก็ตะโกนถามกันกับอ่าสดิ้งพี่สาวชมพู่นะฮะ ยายอมก็เลยช่วยกันเดินตามหาน้องชมพู่
สดิ้งว่าสดิ้งเห็นชมพู่เล่นตรงไหนครั้งสุดท้ายเนี่ย
สดิ้งก็บอกเนี่ยป้าป้าเดี๋ยวก็พาป้าไปดูนะชี้ให้ดูตรงจุดที่มีเปรย์อยู่ใต้ต้นมะม่วง
อยู่ที่หน้าบ้านน้าตายซึ่งเป็นญาติกับชมพู่ซึ่งจุดนั้นเนี่ย
เป็นจุดที่ชมพู่นั่งเล่นอยู่จุดสุดท้าย น้องชมพู่เนี่ยนั่งเล่นตักดิน อ่า
อยู่กับเจ้าซูโม่ หมาของชมพู่ ถูกต้อง นะฮะสิ่งสำคัญที่ยายย้อมบอก
ยายอมบอกนักข่าวตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนที่ยายอมไปใต้ต้นมะม่วงเนี่ยนะ
นะฮะแล้วก็มีหลุมที่มีรถตักดินรถแบ็คโฮเนี่ยเป็นรถของเล่นสีเหลืองเนี่ย
ยายย้อมเห็นเลยว่าไอ้รถแบ็คโฮสีเหลืองเนี่ยมันอยู่ในหลุมใต้ต้นมะม่วงที่ชมพู่เล่นอยู่แล้วน้องหายไป
มันมีกระป๋องที่น้องขุดดินวางอยู่ข้างกันตอนนี้คืนชมพู่หายไปแล้ว ค่ะอืมอืม
แต่รถคันนี้มันอยู่ตรงนั้นนะคุณผู้ชมจำให้ดีนะฮะยายย้อมบอกเลยว่าตั้งใจไปดูรอยเท้าน้องชมพู่
นะเห็นมันมีรอยเท้าที่ปากหลุมมีรถของเล่นมีกระป๋องวางอยู่นะฮะ
แต่ว่าไม่เห็นรอยเท้าของผู้ใหญ่นะครับก่อนจะพากันไปเดินตามหานะฮะ
พอกลับมาก็ไม่ทันสังเกตว่าในหลุมนั้นไอ้รถแบ็คโฮลอยู่หรือเปล่า
ค่ะนะครับคุณผู้ชมยายย้อมบอกว่านี่นะที่ยายเพิ่งจะออกมาพูดเนี่ยนะ
คุณผู้ชมเพราะว่าตอนแรกกลัวจะเป็นอันตรายเพราะมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีใช่ไหมนะฮะ
แต่ตอนนี้อยากจะออกมาพูดตัดสินใจจะพูดความจริงเพราะคิดว่า
สิ่งที่เจอสิ่งที่เห็นมันน่าจะมีผลกับคดีนี้แน่นอน นะฮะ ค่ะ อืม
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยี่สิบแปด มิถุนายนตำรวจก็เลยเอาป้าย้อมยายย้อมหรือแม่ย้อมเนี่ยไปสอบปากคำ
ก็เลยบอกเรื่องราวนี้เป็นข้อมูลนี้กับตำรวจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไปฟังเสียงครับ
แมคโครมันอยู่ในหลุมอยู่ มันอยู่ในหลุมอยู่ในสภาพยังไงครับแม่

วันที่สิบเอ็ดแม่ยังเห็นว่ารถแมคโครมันยังอยู่ตรงหลุมนั้นถูกไหมครับ
จ้ะจ้ะในชั่วโมงของที่หายครั้งแรกเลย
ชั่วโมงที่หายครั้งแรกเลยแล้ววันที่สิบสองสิบ
ไม่รู้ไม่สังเกตแต่ดูข่าวอีกครั้ง
ทำไมรถแบ็คโฮลของเล่นมันถึงเป็นสิ่งสำคัญ
เพราะว่าวันที่ไปเจอศพน้องบนภูเหล็กไฟ
รถแบ็คโฮคันนี้มันดันไปอยู่ข้างศพน้องนั่นไง เออมัน แน่ นั่นไง

แต่วันที่น้องหายตัวไปมีคนบอกว่าเจออยู่ข้างบ้านนั่นแหละ

นั่นสิถูกไหมคะ ใช่ค่ะอ้าวไม่ใช่แค่ยายอมคนเดียวนะ
ที่ให้ข้อมูลตรงกันว่าไปเจอรถแบ็คโฮ
ซึ่งเป็นรถของเล่นของน้องชมพู่เนี่ย
อยู่ในจุดสุดท้ายที่คนเจอน้องชมพู่
ก็คือการขุดดินเล่นข้างบ้านเนี่ยนะคะ
มีชาวบ้านอีกคนนึงแต่ชาวบ้านคนนี้บอก
ไม่ขอเปิดเผยใบหน้า

หลังรู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปช่วยออกตามหาเหมือนกันและจุดหนึ่งที่เธอไปช่วยก็คือบ้านของน้องชมพู่
ไปดูจุดที่น้องเล่นเป็นจุดสุดท้ายซิหลุมใต้ต้นมะม่วงเนี่ย
เธอก็บอกเธอเจอรถแบ็คโฮอยู่ในหลุมใต้ต้นมะม่วงเหมือนกัน นั่นไงฮะ

เดินไปแล้วก็ เห็นรถแม่โคแม่โคก็
เขาเห็นแล้วก็เขาไม่ได้สังเกตเนาะน้องเฮเขาก็พูดแล้วไปหาน้องพูดแล้ว

แม่โคอันน้อยอะนะ

อยู่ในมองอัน ต้นมะม่วง มองเด็กน้อยเล่นนะนะ
ตรงหลุม ในมันอยู่ในลักษณะยังไงครับ
มีอะไรปิดบังไหมครับ มันมีรถแมคโครกับผลึกป่องแป่งกับอันมองเด็กน้อย
นะนะ แล้วก็ไม่ได้สนใจนะ มันเลยพอได้ยินว่ารถแมคโครอยู่ทางภู
ไปสอบถามชาวบ้านที่มาช่วยตามหาน้องชมพู่
เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่หายตัวไป
อย่างน้อยนะตอนนี้ใช้คำว่าอย่างน้อย
ก็มีชาวบ้านสองคนแหละก็คือป้าย้อมกับชาวบ้าน
ที่พูดคุยกับคุณกิติศักดิ์ของเราเนี่ยนะคะ
สองคนเห็นตรงกันว่าช่วงหลังจากที่น้องชมพู่หายตัวไป
แรกแรกยังเจอรถแบ็คโฮของเล่นสีส้มเหลืองเนี่ย
อยู่ตรงใต้ต้นมะม่วงแล้วมันอยู่ในหลุมดินด้วย
ที่น้องชมพู่ขุดแต่ว่าข้อมูลมันไปขัดกับตรงนี้ค่ะ
ขัดกับตรงที่หลังจากนั้นช่วงเวลาที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่
ขึ้นไปเก็บหลักฐานหลังจากที่มีคนไปพบศพน้องชมพู่สิบสี่พฤษภาคม
ถึงไปพบนะว่าไปเจอรถแบ็คโฮลเนี่ย
อยู่บนภูเหล็กไฟห่างจากจุดที่พบศพชมพู่สามร้อยเมตร
เอาข้อมูลมันขัดกันแล้วตรงนี้อืมนะฮะ
แหละครับคุณผู้ชมหลายคนก็เลยมีการตั้งข้อสังเกต
ว่าน่าจะมีคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตด้วยวิธีอื่น
แล้วก็นำศพไปทิ้งเอาไว้เพื่อเป็นการอำพลางคดี
ซึ่งมันเป็นความยากเพราะอะไรไม่มีคนเห็นใบหน้าคนร้าย
ก็ไม่ปรากฏของคนร้ายเลยแม้แต่น้อย
ใช่ครับเลยทำให้คดีนี้มีความยากมาก
ยิ่งขึ้นก็ดูว่ารถแบ็คโฮคันนี้อาจจะเป็นหลักฐานอีกหนึ่งชิ้น
สาวไปถึงคนร้ายก็ได้ว่ามันเคลื่อนย้ายได้อย่างไร
รอเหตุการณ์นี้มันต้องไปถึงที่สุดแล้วนักข่าว
เราจะเกาะติดจนกว่าจะจับคนร้ายได้นะครับ

เรายังรออยู่โดยเฉพาะครอบครัวของน้องชมพู่เองเนี่ยนะคะ